ฟังเรื่องร้ายของครูไปแล้วมาฟังเรื่องดีกันหน่อยนะคะ
เป็นไอเดียของคุณครูกลัวนักเรียนเบื่อ
ปกติแล้วเช็คชื่อ น้ำแข็ง มนฤดี มาค่ะ มาค่ะ

เช็คชื่อด้วยความฝันที่อยากจะเป็น
มันเป็นแบบไหนแล้วมันน่ารักมันสนุกไหม
ความฝันที่เด็กอยากจะเป็นแปลว่าสมมติเด็กอยากจะเป็น
จะต้องมีคำนำหน้าแพทย์หญิง แบบนี้เลย ใช่
เขาจะได้สร้างเขาเรียกว่าอะไรแรงบันดาลใจ
ให้เขาว่าเอ๊ะเดี๋ยวอนาคตฉันต้องมีคนเรียกฉันแบบนี้แน่เลย

ตำรวจเอกปัญญาซาน มาครับ
ท่านผู้อำนวยการฮองลี มาค่ะ
ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอ็นจีเสมย มาค่ะ
ท่านพลทหารเอกณัฐชัยสุพงศ์ มาครับ
ทหารเกณฑ์สุริยาเอี่ยมจันพวง มาครับ
ท่านเศรษฐีมโนรา มาครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีณัฐสิทธิ์เอมประดิษฐ์ มาครับ
ท่านผู้กองกิตติทัศน์ วันศิริ
มาครับ ท่านกำนันเพชรพี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร. มาค่ะ
นาอึ่ง แพทย์หญิงวรรณคีตาพันธุนา มาค่ะ
ท่านพระอาจารย์ธาราเขตขันติวงศ์ เจริญพรโยม เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อนคนสุดท้ายฝันว่าจะเป็นพระอาจารย์
แล้วขานชื่อตัวเองเจริญพรโยม
เดี๋ยวก่อนมีอยู่สองอย่างที่ไม่ใช่อาชีพ

ไม่คือเขาฝันแบบนั้น พี่สุภัสราอยากปิดกั้นไอเดียอ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ คือเด็กมีสิทธิ์ฝันได้
หนูอยากโตเป็นเศรษฐีค่ะก็เป็นเศรษฐีนีก็มี
แต่เมื่อกี้ที่ฉันชอบอะดิฉันชอบมีทั้งนายทหารยศใหญ่
ต่อด้วยทหารเกณฑ์ นายกรัฐมนตรีก็มา
ใช่นี่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะผู้สื่อข่าวไปพบกับคุณครูนะคะ

คุณครูวรายุทธ์หรือครูปามประสบสินอายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ

คุณครูสอนปสามของโรงเรียนวัดบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ
ครูปามเล่าถึงแนวคิดที่เราได้ยินแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับเรา
บอกว่าการถามถ่ายอาชีพและความฝันที่อยากจะเป็น
แล้วก็ เอา ยศ เอา ตำแหน่งในอาชีพนั้นมาต่อเติมด้านหน้า เพื่อเช็ค ชื่อ ท่าน กำนันจัน นาที ท่านดาบ ตำรวจ
เป็นการสร้างแรงบันดาลใจเพื่อให้นักเรียนตั้งใจเรียน
เป็นแรงบันดาลใจให้นักเรียนมีจุดมุ่งหมายในชีวิต
ให้ไปให้ถึงตั้งเป้าแล้วเป็นนายกรัฐมนตรีต้องไปให้ถึง
นอกจากนี้แนวคิดขานชื่อเด็กแล้วครูปามนะคะสร้างสีสันให้กับห้องเรียน

แล้วเดี๋ยวดูเด็กเด็กทำยังไงเด็กงงไหมว่า
ครูทำไมขึ้นไปลอยได้ดูเด็กคนนี้อะไปเปิด
ผู้เปิดเผยความลับของครูปาม
เอาจริงคุณผู้ชมนี่คือโรงเรียนวัดบ้านนา

ใช่แต่ดูคุณภาพชีวิตเด็ก
ดูอารมณ์ของเด็กในการเรียนกับครู

มันมันต่างกับที่ต้องจ่ายค่าเทอมปีนึงเป็นแสนไหม

ใช่ค่ะแล้วคุณครูที่ดีเนี่ยยังมีอีกเยอะมาก

ส่วนที่ไม่ดีก็มีเพียงแค่เล็กน้อย ศูนย์จุดศูนย์
เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับคุณครูที่ดีด้วย
ถ้าเกิดว่าขาน ชื่อจะให้เรียกนำหน้าชื่อว่าอะไรดีคะ? ค่ะ